ใหญ่ปาดใหญ่ใส่กันจนคว่ำเลยนะฮะ
เพราะว่าเป็นเรื่องราวของรักสามเศร้าเราสามคน
งานนี้บาดเจ็บกันสามรายนะครับ

เพราะเป็นเรื่องรักสามเศร้ามันเกิดอะไรให้คุณผู้ชมฟังนี้นะฮะ
เหตุรถใหญ่ชนกันนะครับเป็นสิบล้อชนกับสิบล้อนะครับ
เกิดขึ้นบนทางด่วนบุรพาวิถี
ขาเข้ากรุงเทพนครหมู่ห้าตำบลบางพลีน้อย
อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
ก็เป็นรถสิบล้อฮีโนสีขาวทะเบียน เจ็ดหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งหนึ่ง พระนครสิทธิยา
เสียหลักฮะคันนี้ชนบารีเออร์และเสาไฟทางบริเวณเกาะกลาง
ก่อนจะข้ามเลนไปยังฝั่งขาเข้าชนบุรี
แล้วก็ทำให้ชิ้นส่วนบ้านที่บรรทุกมา
คือเป็นบ้านที่บ้านประกอบคุณเขาบรรทุกมานะฮะหลังใหญ่แบบนี้
ชิ้นส่วนเหล่านี้กระจัดกระจายเต็มพื้นถนนเต็มทางด่วนเลยนะครับ
ซึ่งบริเวณบนถนนหน้ารถพบนายพิชิตมีพิษอายุ สามสิบเก้า ปี
คนขับรถคันนี้แล้วก็นางสาวสุนามสมมุติอายุสามสิบห้าปี
เพื่อนสาวที่นั่งมาด้วยกันกระเด็นออกมาจากตัวรถเลยคุณ
ทะลุกระจกออกมาเลยนะฮะได้รับบาดเจ็บครับ
กู้ภัยเร่งปฐมพยาบาลก่อนจะนำทั้งสองคนส่งโรงพยาบาลฮะ
ส่วนอีกคันหนึ่งเป็นบรรทุกสิบล้อเหมือนกัน
ฮีโนสีขาวเช่นกันนะครับหมายเลขทะเบียน หกห้าสองสี่สี่สาม กรุงเทพมหานคร
ก็บรรทุกชิ้นส่วนบ้านมาเหมือนกัน
จอดขวางอยู่เลนขวาด้านหน้าพังเสียหายครับ
คันนี้มีนายบุญมาศรีสดอายุ สี่สิบสี่ ปีเป็นคนขับครับ
ขับมาพร้อมกับลูกชายวัยสิบแปดปีลูกชายได้รับบาดเจ็บนะครับ

ก็เหลือแต่นายบุญมาที่จะให้การได้

ตำรวจสอบสวนนายบุญมาเป็นมายังไงถึงมาชนกัน
คันใหญ่คันนี้นะครับนายบุญมาเนี่ยบอกแบบนี้เขาขึ้นชิ้นงานแบบบ้านแล้วก็ขนมาจากลำลูกกามากับลูกชายวัยสิบแปดนั่งรถมาด้วย

ดักรอรถใหญ่ของนายพิชิต

ว่าภรรยาของเขาคือนางสาวสุเนี่ย
นั่งมาในรถของนายพิชิต

อ้าวถ้าเกิดว่าเมียมากับชู้
ผัวก็เลยต้องตามมาอย่างนี้ไง

ผมรู้นะฮะผมก็เลยตามมาส่อง

ใช่ฮะพยายามจะให้จอดรถจะเรียกคุยนะครับ
เพราะรู้ว่าโอ้โหหญิงของผมเองไปนั่งรถของชายชู้ฮะ
แต่ทีนี้ฝั่งชายชู้อันนี้คำกล่าวอ้างของเขานะ
ก็คือนายพิชิตไม่ยอมจอดขับหนีขึ้นทางด่วนบุรพาวิถีนะครับ
ตัวของนายบุญมาก็พยายามขับรถใหญ่แซงขวา
แต่ว่ารถใหญ่ของนายพิชิตก็ไม่ยอมเหมือนกัน
มาถึงที่เกิดเหตุนายพิชิตขับปาดเพื่อไม่ให้แซง
แล้วท้ายที่สุดรถของนายพิชิตนะครับ
ก็เฉียวชนกับรถเขาอย่างรุนแรงแล้วก็เสียหลักนู่นข้ามเลน
จนทำให้มีผู้บาดเจ็บสามคนก็รวมถึงเมียเขาด้วยนะนะ

ลูกชายวัยสิบแปดเขาบาดเจ็บเหมือนกัน
ตำรวจต้องสอบสวนทั้งสองฝ่ายอีกครั้งนะฮะ
ก่อนจะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ
จริงเรามีเสียงของนายบุญมาด้วยนะ